ไปดูท่าเดินของ ประธานาธิบดีรัสเซีย

ไม่ใช่เรื่องนี้เขาวิเคราะห์กันเยอะนะ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางวิทยาศาสตร์

และหน่วยงานภาคต่างของฝั่งตะวันตก
เขาวิเคราะห์ท่าเดินของปูติน

ว่าเอ๊ะทำไมท่าเดินเขาแปลก
เวลาเดินนะประธานาธิบดีปูตินเขาแขนซ้ายจะแกว่งตามปกติ

แต่แขนขวาจะนิ่งไม่แกว่ง
นักวิเคราะห์เขาเอาทฤษฎี
เรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ
เรื่องของพากินสันเรื่องของโปรลิโอ

เรื่องของท่าเดินของมือปืน
มาบวกวิเคราะห์ท่าเดินของประธานาธิบดีปูติน

เออนี่ไงข้างซ้ายเนี่ยแกว่งแรง แขนซ้ายแกว่งแขนขวาไม่ค่อยแกว่ง
ก็เลยกลายเป็นลักษณะท่าทางที่ตอนนี้
หน่วยงานความมั่นคงเขาจับตามองอยู่
เพราะว่ามีกลายเป็นหัวข้อการวิจัยของทีมนักประสาทวิทยาในยุโรป
เพิ่งจะมีการตีพิมพ์ผลงานการศึกษาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
เมื่อสักช่วง สิบสี่ ธันวาคมนี้เอง
นิตยสารด้านการแพทย์ของอังกฤษ
โดยทีมผู้ศึกษาตั้งชื่อท่าเดินของปูตินว่า
เป็นการเดินแบบมือปืน

นายปูตินอาจจะติดการเดินแบบนี้
มาจากการที่เขาฝึกอาวุธ
หรือไม่ก็เป็นผลมาจากการที่เขาเคยเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยสืบ
โอ้โหคุณหน่วยนี้นี่แข็งแกร่งมากนะพูดเลย
สุดยอดการฝึกเขาขั้นสุดยอดจริงนะครับ

เดินแบบนี้จะทำให้พวกเขาชักปืนต่อสู้กับศัตรูได้อย่างรวดเร็ว

อันนี้กลายเป็นสิ่งที่เขาคิดว่า

เป็นบทความแล้วก็วิจัยแบบนี้นะครับ
แล้วก็ทีมวิจัยเชื่อมั่นว่าการเดินของประธานาธิบดีรัสเซีย
ไม่น่าจะเป็นผลมาจากปัญหาสุขภาพ

อ้างอิงทฤษฎีการพัฒนาบุคลิกภาพ
กินสันโปรลิโอมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
แต่ว่าทีมวิจัยเชื่อว่าสุขภาพไม่น่าจะเกี่ยว
นายปูตินเป็นคนแข็งแรงชอบออกกำลังกาย
ส่วนที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่านายปูติน

เพราะว่าสังเกตจากเวลาที่เขาเขียนหนังสือ

และที่สำคัญเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียอีกหลายคน
ก็มีลักษณะการเดินรูปแบบของนายปูตินเหมือนกันเลย
เป็นคนที่คนทั้งโลกสนใจมากแต่ความลับเยอะมาก
คือไม่มีใครรู้ความข้อเท็จจริงว่าตกลงแล้วเขาเป็นคนยังไง
แบบไหนกันแน่บางทีก็ดูอ่อนโยนบางทีก็ดูดุดัน